สวัสดีค่ะ

สด ใหม่ ให้

นั่งตรงนี้ พี่เหมียวหาข่าวไม่เจอใช่ไหม
หายไปไหนเนี่ยลุงอะ
คุณลุงในระหว่างที่พี่เหี่ยวหาข่าว
วันนี้อีกหนึ่งข่าวที่รายการของเราติดตามกันมาตลอดคือน้องพาคินพี่

เจอแล้วก็แบบอย่างที่บอกกันว่าไม่มีปฏิหาร

ขอข่าวพี่เหมียวด้วยจ้ะแองจี้จ๋า

อ่านแล้วนะแต่ไม่รู้หายไปตรงไหนตอนนี้

ทำไมอะ เดินไปบ้าน

ทพ อ๋อเหรอ พี่เหมียวเล่นเป็นกะหรี่เหรอคะ

เขาหาแล้วในพจนานุกรมพูดได้ไม่ใช่คำหยาบ ไม่ใช่คำหยาบ

นั่นน่ะหยาบ อันนั้นคือหยาบ ช็อกกะลีคือ อันนี้หยาบ

ฉันโดนคำว่าตักเตือนกับฉันนี่มันโดนทุกวันอยู่แล้วนึกออกไหม
เขาก็จะมีป้ายติดไว้ฉันเลยรับผิดชอบคำพูดตัวเองด้วยนะคะ

เพราะว่าหนึ่งอย่างเช่นคำว่าการมีเอ่อ
ไม่ใช่คืออะ เซ็กหมู่ กับการมีเพศสัมพันธ์แบบกลุ่ม ที่พูดคำนี้
อันไหนอันไหนคิดว่ารุนแรงกว่ากัน เซ็กหมู่ แม่ เซ็กหมู่ เซ็กหมู่ เซ็กหมู่แรงกว่าใช่ไหมใช่เขาบอกว่า
ต่อไปนี้ถ้าคุณมดดำจะพูดคำว่าเซ็กหมู่ขอให้เปลี่ยนเป็นคำว่าการมี
เพศสัมพันธ์แบบกลุ่ม แต่ก็เห็นภาพเดียวกันนะ
แต่มันก็ซอฟต์ลงนะ ซอฟต์ลงไหม อย่างกะหรี่ไม่แรง ดูเป็นคำราชการ
แต่ช็อกกะลีแรงกว่า เออเขาบอกหยาบอันนี้หยาบ
เหมือนคนเดินมาด่าหนูว่ามดดำเนี่ยเจ็บมาก

แต่หนูไม่เชิดหนูแฮปปี้เพราะว่าคุณแม่สวย

คนอย่างหล่อนเนี่ยนะมันเกิดมาเพื่อปลอม

งจี้ โอ้ใครว่าถูกมดดำอยู่ happy หนูมีความสุขแม่เก่งก็เก่ง
ข่าวแรกวันนี้นะคะเจอนี่
มีคนมาขึงลวดกับต้นไม้ขวางถนน
เพื่อจะทำอะไรสักอย่างกับคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์

นะคะก็ก็บาดเจ็บไปค่ะผู้สื่อข่าวรายงานว่า
อยู่กับต้นไม้ที่อำเภอสำรงทาบจังหวัดสุรินทร์

ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาแล้วก็โดนลวดบาดคว่ำกิ้งโคร่เลย

ผู้ใช้คนนี้นะคะเป็นลูกของคนที่บาดเจ็บ
เขาก็บอกว่าคุณพ่อถูกลวดบาดใต้คิ้วเย็บเจ็ดเข็ม

คาดว่าคนทำเนี่ยอาจจะต้องการทำลายคู่อริ

ทั้งนี้นะคะตอนนี้โพสต์ก็แชร์ไป สองพัน กว่าครั้ง

มันอันตรายเกินไปถ้าหากเขาจะทำกับ
คู่อลิอ่าใช่ค่ะเมื่อก่อนนี้เราเป็นเรื่องปลาหินนะ
ไม่ใช่ปลาหินพี่เมื่อก่อนเอาขึงขึง
ไอ้นั่นขึงเอ็นตกปลาไงที่ใสอะ
แล้วมอเตอร์ไซค์วิ่งมาปุ๊บแล้วก็บาดคอเลยไงตายเยอะเลย

ที่แบบเด็กแว้นมันบึ้นต่างจังหวัดเนาะต่างจังหวัด
แต่นี่สุรินนี่จะเป็นมีแว้นไหม
ไม่คือส่วนหนึ่งเวลาเขาทำจะไปรู้ได้ยังไง

แต่อันนี้ไม่รู้ว่าทำตรงเหนือหัวหรือข้างใต้

ที่คิ้วแสดงว่าทำแบบกัดกะเลย

ขาดได้อยู่แล้วมันตัดได้อยู่แล้วเหมือนเมื่อก่อนที่แว้นที่แว้น
เขาบอกตรงเหตุการณ์เกิดแถวพระรามสองอย่างนี้
ก็คือเอาฉันก็ยังคิดว่าเมื่อก่อนมันจะต้องเอาเส้น

ยาวนะ แต่เมื่อก่อนพระรามสอง หมายถึงว่าต้องเป็นเส้นที่ยาวมาก พระรามสองปัจจุบันหรือว่า

จำได้ไหมที่เป็นข่าวจำได้ไหมล่ะ
มีคุณบุ๋มบิ๋มเคยไปญี่ปุ่นแว้นแว้นยุคที่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
แล้วก็วิ่งกันเปรี้ยงเข้าไปตะข่ายตุงเลย
แต่ว่าความยืดหยุ่นเนี่ยทำให้บาดเจ็บน้อยแต่ก็เจ็บ

เพราะพอตั้งด่านจับปุ๊บก็แยกย้ายกันลงข้างทาง

แต่อันนี้ลวดเนี่ยโหดมากแล้วทำกันเองด้วย
ของเราจบแค่นี้ จบแค่หมดแล้วเหรอฮะ แค่นั้นเอง หมดแล้วเราเล่า เออก็เป็นห่วงคุณลุงอะ
ไม่เกี่ยวอะไรเลยไปโดนอย่างนี้ไง
ที่สุรินนะสุรินก็เรียกว่าต้องระวังกันสักนิดนึง
น้องภาคีเรานำเสนอมาประมาณสักสองอาทิตย์เต็ม
ว่าเด็กหายไปไหนมีการข่าวลวงข่าวปลอมข่าวจริงข่าว
แบบว่าสารพัดที่เกี่ยวกับน้องพาคินนะครับ
พ่อแม่เขาประกาศตามหาน้องพาคินเนี่ยเด็กอายุหนึ่งขวบกว่าเนี่ย
ซึ่งเด็กคนนี้หายตัวออกไปจากบ้านจากปริศนา
เบาะแสสุดท้ายคือนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านกับหมา

แล้วก็กู้ภัยเนี่ยระดมหาตลอดหลายต่อหลายวันนะฮะ
แต่ไม่มีทีท่ามีแต่ข่าวปลอมมีแต่ข่าวผสมเนาะแองจี้เนอะ

แต่ปรากฏว่าวันนี้เก้าโมงสิบเจ็ดนาทีของวันที่เก้าเมษายน

มีชาวบ้านพบศพเด็กชายเนี่ยลอยน้ำคว่ำหน้าไม่สวมกางเกง
ติดอยู่ในคลองไส้ไก่นะฮะที่ตำบลไร่มะขามอำเภอบ้างราช
จังหวัดเพชรบุรีห่างจากคลองชลประธานสายสามเนี่ย
ซึ่งเป็นคลองหลักประมาณสองร้อยเมตร
ซึ่งห่างจากบ้านน้องพาคินเนี่ยค่อนข้างจะไกลพอสมควร
กิโลเมตร ไหลมาไกลมาก
กิโลก็เจ็ดวันเกินนะ แปดเก้าวันเข้าไป วันที่หนึ่งอ๋อก็แปด
วันก็ไปเหมือนโดยผู้ที่พบเห็นเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าเป็นชาวบ้านหนองกระเจ็ดเนี่ย
สภาพที่พบเนี่ยศพรอยมาติดอยู่ภายในเหมืองไส้ไก่ขนาดกว้างห้าสิบเซนติเมตรเนี่ย
ศพของน้องเนี่ยคว่ำหน้าสวมเสื้อยืดสีเข้ม
เลิกถึงหน้าอกไม่สวมกางเกงก็คือเด็ก ฮะ จะไหลออกไปนะ
ต่อมาเนี่ยพนักงานสอบสวนแล้วก็แพทย์เวรเนี่ย
หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถานเนี่ยได้เดินทางมายังที่เกิดเหตุครับ
พร้อมทั้งรับตัวแม่น้องอันนี้แหละคือเหตุสะเทือนใจจริง

เขาก็ไปรับตัวแม่ซึ่งแม่เนี่ยก็รอแต่ปฏิหารปฏิหารชาวบ้านอะนะ

ในที่สุดเขาไปรับตัวแม่มาดูศพน้องพาคิน
แล้วก็บอกว่าแล้วก็คนที่มาด้วยคือตาคุณตาของเด็กก็มาด้วย
หลังจากที่กู้ภัยนำร่างศพเด็กที่พบขึ้นมาตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย
แม่น้องพาคินยืนยันว่าใช่แล้วล่ะนี่คือศพลูกของเขา
คือน้องพาคินจริงนะฮะพร้อมกับร้องไห้อย่างน่าเวทนา
จริงนั้นเป็นรูปที่คนแบบได้ดูกันวันนี้
ด้านแม่น้องพาคินก็เปิดเผยกับสื่อว่าหลังพบศพลูกชายเนี่ย
อย่างแรกก็สบายใจขึ้นอย่างน้อยก็ได้เห็นว่าลูกไปแล้ว
ลูกไม่ได้หายไปไหนหรือมีข่าวอะไร
เพราะอยากจะนำร่างของลูกมาบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
ทางครอบครัวเอาจริงนะเขาถามว่าติดติดใจไหม
ติดใจว่ามีฆาตกรรมมีการขโมยชิ้นส่วนเด็กอวัยวะ
เขาบอกตัวเองไม่ได้ติดใจในการเสียชีวิตเลย
เพราะคาดว่าจริงเลยลูกคงไปเล่นกับหมา

เนื่องจากลูกชายเนี่ยจริงแล้วนิสัยของเด็กของลูกของตัวเอง

วันเกิดเหตุเนี่ยลูกอาจจะวิ่งเล่นกับหมานี่แหละหรือกับสุนัขเนี่ย
แล้วก็ส่วนที่ไหลไปไกลเพราะว่ากระแสน้ำก็ไหลแรงพอสมควร

มันชันมากตะหลิงไม่มีทางที่เด็กจะขึ้นมาได้
เขาบอกว่าสำหรับจุดที่พบศพน้องบาคินเนี่ยห่างจากจุดที่พัดตกที่เขาคิดกันนะฮะ
ตรงคลองชลประธานสายสามมาถึงถนนเพชรเกษม
ก็ประมาณห้ากิโลเมตรคือน้ำมันพัดไปเรื่อยอยู่แล้ว

จากถนนเพชรเกษมเนี่ยวิ่งไปปลายปลายคลองเนี่ย
จึงแยกทางเข้าวัดตานกงอำเภอท่ายางอีกประมาณห้ากิโลเมตร
มีคลองแยกซ้ายนะฮะไปหน้าวัดตาตานกงอีกประมาณสามกิโลเมตร
แล้วก็มีคลองไส้ไก่เป็นคลองซอยแยกซ้ายมือ
ขนาดเหมือนท่อเลยนะไม่เหมือนคลองเลยนะ
คลองนะฮะพอสรุปแล้วง่ายคือศพเนี่ย

แต่ถามว่าโอเคแม่เขาก็โอเคเสียใจไหมเสียใจ
แต่วันนี้ความสบายใจของแม่คือก็ยังรู้ว่าลูกตายแล้ว

เขาก็เชื่อว่าลูกเขาเล่นน้ำแล้วก็ตกไปเองนั่นแหละ
คือระยะทางเดินจากหน้าบ้านไปจนถึงคลองนั้นก็

ก็ไกลสำหรับเด็กขวบเจ็ดเดือนนะแต่ก็คือไปไง

เขาเริ่มเดินได้แล้ว

แต่คราวนี้กว่าจะรู้สึกตัวคือเสียงเงียบไปนาน
ก็เลยฉุกใจถึงได้ออกมาเขาก็เสียใจ

ทำให้เห็นว่าคลองที่มันต่อเนื่องกัน
แต่คลองไส้ไก่เขาเป็นคลองขุดเชื่อมระหว่างคลอง

เงี้ยแล้วตอนนี้มันก็คงเล็ก มันเป็นเล็กๆอย่างนั้น

เขาบอกว่าเด็กจากตรงจุดตรงนั้นสิบห้ากิโลเมตร

ตกนะหลายพื้นที่เนี่ยฝนตกพอสมควรด้วย
ไปดีลูกก็ยังไม่ทำบาปทำกรรมอะไรไปเกิด

อันนี้อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะสพบังปู
ก็มีช่างคนหนึ่งหื่นมากเลย
ข่มขืนตั้งใจแบบว่ากะจะข่มขืนใจสาวเลย
ปรากฏว่าสาวใจเด็ดมากกว่ากัดลิ้นเลยค่ะ
ต้องกัดลิ้นเลยค่ะ แสดงว่ามันใช้
ต้องกัดลิ้นเลยเมื่อเวลายี่สิบนาฬิกาของวันนี้นะคะ
ก็ที่หมู่งานป้องกันและปรับปรามสพบังปูจังหวัดสมุทรประการ
ก็รับแจ้งเหตุมีชายพยายามที่จะ
ข่มขืนเหรอข่มขืนหญิงสาวภายในบ้าน
โดยมีชาวบ้านช่วยกันจับกลุ่มเต็มเลยนะคะ
เหตุเกิดภายในหมู่บ้านพฤกษาสุขุมวิทแพร่กษา
ตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองสมุทรปราการค่ะ
หลังจากรับแจ้งก็นำกำลังตำรวจเดินทางไปที่เกิดเหตุ

บริเวณหน้าบ้านเนี่ยมีคนออกมายืนมุงดูกันเต็มไปหมดค่ะ
ส่วนผู้ก่อเหตุนั้นทราบชื่อชื่อนายธนดิตเทียนาวาอายุสี่สิบสองปี
เป็นชาวบ้านก็ช่วยกันจับมัดมือไพ่หลังนอนกองอยู่กับพื้น
หน้าตานี่ก็ปูดบวมเลยเนื่องจากว่าถูกรุมประชาธรรมนั่นเองนะคะ
และบริเวณลิ้นก็มีบาดแผลจากการถูกกัดจนได้รับบาดเจ็บ
ใกล้กันก็พบผู้เสียหายเป็นหญิงสาววัยสี่สิบปี
ยังอยู่ในอาการตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เขาบอกว่าตนเองรู้จักกับนายธนดิตมากว่าสิบปีแล้ว
เนื่องจากว่านายธนดิตเนี่ยเคยทำงานเป็นช่างไฟอยู่ที่บริษัทมาก่อน
กระทั่งว่านายธนดิตเนี่ยลาออกไปแต่ว่าตัวเองก็ยังมีเบอร์โทรศัพท์ของนายธนดิตอยู่
ต่อมาเนี่ยตนเองก็ได้ลาออกจากบริษัทที่ทำงานเนื่องจากว่าตั้งใจจะกลับไปอยู่ที่ต่างจังหวัด
พร้อมกับได้ติดป้ายประกาศขายบ้านหลังดังกล่าวนะคะทีนี้ก็เริ่มเก็บข้าวของออกจากบ้าน
จากนั้นด้วยความไว้วางใจก็รู้ว่านายธนดิตซึ่งเป็นเพื่อนเก่า
มีฝีมือในเรื่องของการเป็นช่างไงคะพี่ค่ะ
มาช่วยทำบ้านที่บ้านหน่อย เข้ามาเก็บงานหน่อย
ที่มันแขวนเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ดังนั้นก็ต้องแบบว่าเอามาเก็บงานให้เรียบร้อยก่อน
เมื่อเสร็จงานนายธนดิตก็ขอตัวออกไปซื้อเบียร์สามขวดเล็ก

มานั่งดื่มในห้องโถงทีนี้ก็คนรู้จักกันก็ตามภาษาเพื่อนกันนาง
คุยกันไปกระทั่งอยู่ดีนายธนดิตก็จู่โจมเข้ามาโอบมากอด

ตนก็เลยแบบว่าดิ้นรนขัดขืนอย่างสุดแรงขณะเดียวกันนายธนดิตก็เข้ามาล็อกคอตนพยาย
จูบที่ปากจังหวะนั้นนะคะใช้ฟันกัดที่ลิ้นของนายธนดิตเต็มแรง เลยมี สติดี มาก ทีนี้นายธนดิตก็ร้องด้วยความเจ็บปวดตัวเองก็เลยวิ่งออกมาข้างนอก นางเก่ง เก่งนะ นางเก่ง นางเก่ง
ก็มาตะโกนเรียกเพื่อนบ้านไปช่วยเหลือนั่นนะคะ

ใช่เขาก็วิ่งหนีออกมาได้ประมาณนั้น
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหากระทำอนาจารย์

ส่งตัวให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไป

ไปแล้วก็ เมา ดู เป็นเพื่อน กันอยู่ดี ปีนี้เขามีคำถามคำถามหนึ่ง

หญิงสาวโดนคนสาดน้ำจนเปียก

ครำครึง

หรือปรับไม่เกินสองแสนบาท

ถ้าเราไปล้วงคลำกึ่งผู้ชายเราไม่ต้องโดนจับ ก็เขา โดนแต่คุณแม่ก็โดนอนาจาร

หญิงสาวโดนคนสาดน้ำจนเปียกแถมโดนล้วงครำ

การกระทำดังกล่าวถือเป็นความผิดอาณาจักรกระเทย
บอกแฮปปี้มากล้วงคำกึ่งได้เต็มที่

เมืองไทยเมืองพุทธนะคุณแม่ ตบปากตบปากดัดจริตขอบคุณค่ะพี่เหมียว

ไม่นอกเหนือจากของ พี่นี่ ความ หวาดกลัว
มีอีกอันนึงเขาบอกว่าเล่นสงกรานเนี่ยถ้า
เมื่อก่อนไงคุณแม่ไงเขาเดือดร้อนเขาโทรไปแจ้งนะ
โชคชัยสี่นะรถคุณมดดำนะกระบะคุณมด

คุณแม่โดนโทษหนักนะปีนี้นะ
ถ้าฉันโดนอะแล้วพวกที่จัด festival ใกล้ๆเออแบบว่าใกล้ๆ

พจน์อานนท์หรือฉันเอาใหม่
ช่วงหน้ามาดูค่ะ

พรุ่งนี้ยังทำงานอยู่ไม่ใช่เหรอ บางคน

เขาลาตั้งแต่ เขาลาตั้งแต่วันศุกร์ ในเมืองโล่งมาก

เพราะว่ามาถึงวันที่สิบเอ็ดก็หยุดได้แล้วใช่ไหมล่ะ

วันจันทร์เป็นวันหยุดยาวใช่ไหมล่ะเสาร์อาทิตย์จันทร์

พุธลาพระรหัสลาลาสามวัน

รายการเราไม่หยุด ฮะก็ไม่เป็นไรฮะเราอยู่ปกติไม่เคยได้หยุดอยู่แล้ว

สิบสองหรือสิบสาม ถ้ากลับบ้านนอก
ถ้ากลับมานอกซัดแล้ว สิบสองสิบสอง สิบเอ็ดเล่นได้ไหม สิบเอ็ดเขาเล่นกันแล้ว

เอ็ดเนี่ยเอาล่ะทางด้านเจ้าของ

สักนิดหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับวันสงการ

แองจี้หล่อนอยากจะแบบอุ๊ยผู้ชายอยากจะแอ้ว
ผู้ชายอย่างนี้หล่อนเอาน้ำ
ไปสาดผู้อื่นโดยที่เขาไม่ยินยอมพร้อมใจ

ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสิบปี

ปรับไม่เกินสองแสนบาท

หรือทั้งจำทั้งปรับแสนเด่นยังไม่จบนะครับ
ที่ลวนลามหญิงสาวอายุยังไม่ถึงสิบห้าล่ะ

ไม่ว่าจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ตาม

ผู้ใดกระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุยังไม่ถึงสิบห้าปี
โดยเด็กคนนั้นยินยอมหรือไม่ก็ตามนะฮะ
เขาบอกว่าตามต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสิบปี

โอเคละถ้าอายุเกินสิบแปดก็ว่ากันไป
แต่ถ้าคุณต่ำกว่าสิบห้าปุ๊บ

เดินผ่านคนเล่นน้ำสงการนะฮะ

น้ำสกปรกแป้งเอยลาดจนเปียก
ถ้าเล่นน้ำเย็นเนี่ยถือว่าไม่ผิด
แต่ถ้าเล่นน้ำเอาน้ำเย็นเฉยไม่ผิด
แต่ถ้าในกระแป๋งคุณมีน้ำแข็งปุ๊บ

แต่ถ้าเล่นใส่ผสมน้ำแข็งปุ๊บ

หัวร้างข้างแตกนะฮะย่อมมีความผิดนะฮะ

ปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ผู้เล่นสงการสาดน้ำผสมน้ำแข็งไปโดนผู้อื่น
จนหัวร้างข้างแตกโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
ล่ะเขาบอกไปไปสาดสมมุติฉันหมั่นไส้แองจี้ฉันเลยสาด
แองจี้แต่ไปเดินตั๊กแถลดอย่างนี้นึกออกป่ะ

คือต้องโทษระวังจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับ จะลวนลามน่ากลัวไงพี่
หนูไม่ใช้น้ำแข็งคุณแม่ กรดเลยค่ะ สาดอย่างนี้เลย ใช้อะไรอะ อุ้ยตาย แต่กฎหมายแรงแบบนี้ ตอนนี้เราก็ตัดสินใจไม่ถูกไง

คุณลุงกับคุณป้ากำลังจะไปวัดใช่ไหมใส่ชุดสีขาวสวยงามเตรียมไปตักทราย
ขับจักรยานมาแล้วเด็กก็สาดอย่างนี้ไม่ทันรู้ตัว

แต่ต้องระวังนะตรงนี้ ต้องระวังอีกอย่างนึงคือว่าถ้าน้ำแข็งอยู่ในกระแป๋ง ถ้าเขาเอาเรื่องอะโดน
ก็โดนอยู่ดี ถ้าน้ำแข็งหัวแตก
ผิดน้ำถ้ามีน้ำแข็งปุ๊บเขาเอาผิดคุณได้ แต่ถ้าน้ำเย็น แต่ถ้าน้ำเย็นสมมติเราเป็นทั้งแท้งใหญ่ๆอยู่เออ มันเหมือนจงใจ
เฉพาะน้ำเย็นอยู่ในแขวงคุณไม่ผิดนะแต่ถ้ามีน้ำแข็งปุ๊บมันเปลี่ยนทันทีเลยนะ
เพราะฉะนั้นคุณดูกฎหมาย ในขณะเดียวกันเปิดเพลงล่ะ นะรู้ไว้นะ
แม่ช่วงสงการเมาหน่อยดิ้งแดงรังกันหน่อยนะเปิดเพลงดังเสียงดังเนี่ยก็มีความผิดเนาะ
เขาบอกพรบการสาธารณสุขเนี่ยมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน สองพัน บาท
แล้วก็ผู้ใดส่งเสียงทำให้เกิดเสียงหรือการกระทำอื้ออึงโดยไม่มีเหตุอันสมควร
อย่างแองจี้กับเนี่ยเทพบุตรสลุงหลวงหล่อนเปิดเต้นยั่วเยาเยาข้างบ้านเขาเขาจับหล่อนได้นะ
จริงถ้าหล่อนไปทำให้ประชาชนตกใจหรือเดือดร้อน นะก็ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท เปิดเพลงอะไร
จะเตางอยอยู่เหรอ เตางอยก็มา ดังตลอด ดูเต่างอยมันยังไม่จบเลยเนาะ
เพลงบักแตงโม เออตอนนี้ บักแตงโม เออบักแตงโม บักแตงโมที่อยู่นะเออที่อยู่มาจากอะไรนะ
จังหวัดอะไรนะเธอ โอ้โหดังมากเนาะ บักแตงโมโอ้บักสมโอ บักพร้าวน้ำหอม บักพร้าว
เล่นกันแล้วเหรอเล่นแล้ว จากที่ไหนครับ สิบเอ็ดเมษาเลยเหรอฮะ
แต่ละแต่ละจังหวัดของคุณส่งมาหน่อยว่าเขาเริ่มเล่นกัน

ตอนนี้ภาคเหนืออากาศกลับมาดีขึ้นแล้วเนี่ย

อยากให้คนไปช่วยสนับสนุนทางภาคเหนือเยอะ

หล่อนประกาศสิแล้วหล่อนกลับบ้านเมื่อไหร่
กับวันที่สิบเอ็ดค่ะดูขบวน
อยู่หล่อนเสร็จรายการปุ๊บหล่อนกลับบ้านเลย ใช่ค่ะ

แต่หล่อนอย่าไปเปิดเพลงเสียงดังไม่ใช่หล่อนกลับไป

คุณแม่ทำอะไรส่วนมากก็ไปเนี่ยแหละ

ก็ไปเที่ยวที่จังหวัดลำปางนะเจ้า

มีประเพณีงามมากมายนะคะ
คนดีคนน้ำใจงามต้องสาวลำปาง

งจี้ วันลอยกระทงเพราะหน้าลอย หน้าลอย

ปะแป้งเยอะ หลังๆโอ้โหเขา
เพราะเวลาเดินแห่ขบวนคุณแม่ต้องโดนสาดน้ำไง

พักก่อนเพราะปีนั้นโอ้โห
พายุย่าโกรธไงพายุเข้าวุ้งวุ้งวุ้งข่วงอะไรระเบิดหมดเลยคุณแม่

ไปสวนลุงลงหลายปีแล้วนะ ไว้ตัว ไม่เคยได้ไปไหน ไม่ไปคุณแม่เขานี่ เขาส่งน้ำ

วานนี้ ชื่อคุ้นจังเลย เขาเริ่มเล่นตั้งแต่รดน้ำพวกที่ไปเกณฑ์อาหาร

จริงต้องระวังปีนี้ไม่ค่อยมีน้ำนะ ไม่ทันแล้ว เขาขอ ขอวันเดียว นิดนึงคุณแม่ เล่นให้ เป็นพิธี อืมนะ
ข่าวต่อไปค่ะอันนี้ไปที่ประเทศจีน
เขารายงานเผยแพร่คลิปเหตุการณ์ที่สร้างความโกโลหนมากในงานแต่งงานค่ะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็แต่งงานกันกำลังแบบว่า

รู้ไงว่าเจ้าบ่าวจะแต่งงานวันนี้

เธอตั้งใจมาทำลายงานเขา

แล้วก็บอกว่าขอโทษฉันผิดเองอะไรแบบอย่างเงี้ยบอกว่าเนี่ย
ขอร้องแหละนะแล้วก็ดึงแขนผู้ชายคนรักเก่าว่าให้ไปกับเขา
มันเป็นความผิดของเธอเองโปรดให้อภัยเธอด้วย
ในขณะที่ฝ่ายเจ้าบ่าวก็กุมมือเจ้าสาวไว้แน่น

แต่ก็ได้แต่พยายามดึงแขนตัวเองเอาไว้
บอกว่าไม่ไม่ฉันก็จะไม่ไปกับคนเก่าไม่เอาไม่เอา แต่คนเก่า

โกรธสิคะ

ดูสิก็เป็นเรื่องโกลาหลกันไป

เขาบอกว่าเจ้าบ่าวเนี่ยเลิกลากับอดีตแฟนสาวเนื่องจากว่าไปด้วยกันไม่ได้
อุปนิสัยใจคอเนี่ยนะคะไปด้วยกันไม่ได้
ความชอบในเรื่องต่างก็แตกต่างกัน
เขาก็เลยเลิกลากันไปอันนี้ปรากฏเขามาแต่งงานใหม่แล้ว
เหมือนแฟนเก่ามาขอโทษว่าฉันผิด

ใครจะเขียนบทได้อย่างนี้ต้องหาว่าน้ำเน่า

แต่มีอีกอันหนึ่งที่แบบว่าที่เขาแชร์คลิปเป็นอีกอันหนึ่งอันนั้นโหดร้ายกว่าที่เวียดนามเห็นป่ะ
ที่แบบว่าจะป้อนเค้กเขามีพิธีป้อน
อะไรกันอะแล้วแบบว่าเจ้าสาวก็จะเล่นแบบป้อนอย่างเงี้ย
ป้อนแบบกินไม่กินเจ้าบ่าวตบเจ้าสาวเพี้ยเลยอะ

คาญอารมณ์รำคาญ เดี๋ยวเข้าเบรกมาเดี๋ยวหาให้ดู
เหมือนว่าอะไรอย่ามาเล่นแบบนี้กับฉันเร็วอะไรอย่างนี้
ท่านผู้ชมมาช่วยกันดูนะคะเนี่ย
เขาจะมีมาตรการว่าใครที่ขึ้นราคาสินค้าขึ้นราคาน้ำมันเนี่ยนะฮะ
ถ้าหากว่าเราแจ้งไปเนี่ยคนที่ทำผิดเนี่ยจะโดนเจอคุกเจ็ดปี
แล้วเราสามารถจะร้องเรียนได้ทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
ซึ่งกรมการค้าภายในและสำนักงานพาณิชย์ทั่วประเทศ
เขาได้จัดส่งเจ้าหน้าที่ออกตรวจสอบและก็ติดตามสถานการณ์ราคาสินค้า
ในช่วงเทศกาลเนี่ยนะคะแล้วก็จะตรวจสอบต่อเนื่อง
จนถึงวันที่ประชาชนเดินทางกลับกรุงเทพเลยทีเดียว
เพื่อป้องกันไม่ให้พ่อค้าแม่ค้านั้นฉวยโอกาสเอารัฐเอาเปรียบประชาชน
สำหรับพื้นที่ที่ขอให้เน้นการตรวจสอบ
ขนส่งของเอกชนคือท่ารถทัวร์ต่างนะคะ
สถานีรถไฟหัวลำโพงแล้วก็สถานีรถไฟที่เป็นเมืองท่องเที่ยว
ทั้งสนามบินสนามบินสุวรรณภูมิ

ขายของแพงจะจับเขาเหรอ

สนามบินส่วนภูมิภาครวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญทั่วประเทศ
เพราะสถานที่เหล่านี้มีโอกาสที่จะทำให้มีปัญหาเกิดขึ้น
จากการมีประชาชนเข้าไปใช้บริการเป็นจำนวนมากนะคะ
แล้วก็ที่สถานีจ่ายน้ำมันด้วยก็คือปั๊มน้ำมันต่าง
เขาจะดูที่หัวจ่ายว่าจ่ายเต็มไหม
นี่นะฮะตรงนี้เขาจะโกงตรงการเติมนี่แหละ
และถ้าหากประชาชนพบเห็นการกระทำผิด
จำหน่ายราคาสินค้าสูงเกินสมควร
หรือจำหน่ายไม่ตรงเนี่ยนะคะเขาจะให้ร้องเรียนไปที่

กรณีที่ไม่มีป้ายปิดราคาสินค้าก็ได้นะคะ

คือถ้าเขาไม่ปิดป้ายแล้วมาเก็บตังค์เราแพงไง
แจ้งเลยใช่แล้วก็สินค้าสูงเกินสมควร
กักตุลสินค้าต่างจำคุกไม่เกินเจ็ดปี
แล้วก็ปรับไม่เกินแสนสี่หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ

ค่ะ ขอเปิดนิดนึงได้ไหม เปิดเปิดเปิดดูสิ

คือเสียงอึกกระทึกมากคนเวียดนามใช่ไหมเมื่อกี้ที่พี่มดบอก

โมโหอะโอ้ตายแล้ว
งานแต่งงานอะ อันนี้โหดกว่าไหมล่ะ

โหดกว่าไหมล่ะ โอ้ยแล้วต่อไงแล้วต่อไงอะ ผู้หญิงเจ็บ
ไม่ให้ไม่กินแล้วไม่กินแล้ว ผู้หญิงว่าดีนะ

แรงอะเนี่ยเลิกมาตั้งแต่วันแต่งงานเลยไม่ต้องเติมต้องแต่ง
เจอผู้ชายอย่างนี้ต่อให้หลอบเนอะ
แล้วหน้าผู้ชายเม้งมากเลยอะหน้าแบบน่ากลัว ก็แค่แบบว่าผู้หญิงแบบเหมือนจะเล่นด้วยหยอกหยอกตบเลยค่ะ
ทำไมคนมารู้เรื่องนางเยอะกว่าตัวนางเอง
เขามาพิมพ์ในสตอรี่ของนางไง เอาเหรอ วันนี้เขามีประเด็นใหม่แล้วคุณแม่
เขามีว่าอันนั้นเมื่อวานคือจบไปแล้วเขาบอกว่าอันนั้นไม่จริง
แต่วันนี้ประเด็นใหม่คือมีคนพูดว่าน่าจะเกิดจากเรื่องนี้

กึ้ง ไม่เกี่ยวกับพี่กึ้ง พี่กึ้งไม่เกี่ยวกับพี่กึ้ง

โอเคฮะ

มันเป็นประเด็นใหม่นะฮะทำเอาแฟน
เอบินไปแล้ววันนี้บอกอ้ำเดี๋ยวให้อ้ำตามไปนะ

เพราะคุณไอ้อ้ำก็รับงานก่อนเธอก็ต้องเอาเงินก่อน
วันที่สิบสามมีงานวันที่ นางรับที่ไหนเธอ
วันที่สิบสามเนี่ยหลายคนกำลังตั้งข้อสังเกต
แล้วก็พยายามจะไปโฟกัสที่งานนี้ว่า
พี่อ้ำจะตอบอย่างไรกับความสัมพันธ์ครั้งนี้

หรือจะเป็นปิดประตูตายไปเลย
เขาบอกว่าถ้าเกิดถ้าเกิดเนี่ยเป็นภาพทาง

ผู้ชายอาจจะโผล่ไปเซอร์ไพรส์ที่ฝรั่งเศสสวิตหรือเปล่า

ปังทุกทีงานนาง อ้ำจริงๆถ้าสมมติฉันพูดอ้ำถ้าแกไม่มีแฟนทีไรนะ แค่นั่งเฉ งานกระจุยเลยอะ โฆษณาไหลโคมโคม
เงินก็มาจริงดูเอาเองแล้วกันก็คนก็
ความรักนะฮะระหว่างอ้ำพัชราภากับพกเนี่ยประธานวง

หลังจากมีคนตาดีตั้งข้อสังเกตว่า

ขณะที่อ้ำออกมาโพสต์ตอบโต้ชาวเน็ตจวกเบา

ล่าสุดเนี่ยพิตต้านพัทธลุงเนี่ย
ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์งานวันปาร์ตี้

ถึงกรณีดังกล่าวว่าคือต้าไม่ทราบ

คืออยู่ด้วยกันในงานวันเกิดเพื่อนเราอยู่กันหลายคน

ว่าเขาทำอะไรเขาเกิดอะไรขึ้น
ต้าก็เดินไปเดินมาอยู่กับเพื่อนหลายคน
ต้าไม่ทราบว่าคืนนั้นเกิดอะไรขึ้น

อันนี้ต้าว่าให้เป็นเรื่องของเขาก็คือพกกับพี่อ้ำ

เขาทะเลาะกันนิดหน่อยประมาณนั้น
ต้าก็ไม่ได้คิดอะไรต้าก็ไม่ได้ตั้งใจ
ต้าก็ลงสตอรี่เหมือนเวลาที่อยู่กับเพื่อนปกติ

พกเขาไปต่างประเทศกับที่บ้าน

ต้าไม่ทราบว่าเรื่องทะเลาะอะไรกันขนาดนั้น

สิ โอ้ มันตีจริงเลย้อ้ำนี่มันเจ็บจริงเลยล่ะ มันเสียกลับจริงๆเลยล่ะเนาะถ้าเขากลับมาดีดีกันก็ดีใจด้วยเนาะแล้วก็ถ้าทั้งคู่ก็แต่งไม่คือไม่ถามเพราะอย่าง นั้นไม่ได

เพราะว่า พอหลังจากนั้นทุกอย่างก็หาย
รอบครัวไปรัสเซีย ต่างคนต่างไปอยู่ตอนนี้ แต่เขาก็ลองลุ้นว่าทริปที่จะไปกัน
ที่เกิดขึ้น ว่าจะมีการ แต่เพราะว่าจากแหล่งข่าววงวงโคตรในนะคุณแม่นะครับ นางนัดกันไว้อยู่แล้วก็ไปกันหมดจริงๆอะนัดอยู่แล้ว ถูกไหม โคตรในเลยเหรอ พี่เอไม่รู้เรื่องเลย
คุณเอาในจากไหนมาอีกอะคุณแม่
คนที่อยู่ข้างพี่อ้ำไม่ใช่มีพี่เอคนเดียว

เขาคือ เขาก็มีอะไรที่แบบ Okay.

แล้วก็มีบางฝ่ายทำผิดสัญญา
มันก็เลยเป็นนำสู่ถึงการแบบ

บางคนเราอาจจะจะ sensitive เช่นว่า

แบบเซนซิทีฟกับเขาไงเอออาจจะแบบสัญญาให้ไป
เนี่ยกลับไปเทพบุตรสลุงหลวงปิดเบรกหมดเวลาแล้วทุ่มนึงอย่างแฟนคนเก่าคุณแม่เนี่ย
เขาจะไปเอาไม้สัก
ไปปล้นจี้อะไรบ้านคุณแม่ไปขายเนี่ยคุณแม่ไม่โกรธ

โอ๊ยเจอไม่รู้จักฉันจริงแล้วแม่เลย

ปล่อยให้ฉันไปตามหาว่าวันนั้นโกรธอยู่ดี

ก็คือก็เอก็อ้ำบอกแล้วไงทุกวันนี้เออย่าบอกว่าเอเป็นแมวมองนะต้องต้องเสียค่าลิขสิทธิ์ให้อ้ำเพราะคิดถึงเอเขาคิดถึงใครอะผู้จัดการอ้ำผู้จัดการ
มุมใจดีเขาก็มีเห็นไหม เอามาวางให้
เอามาให้เลยนะเนี่ยก็เรียกว่าเนี่ยใครบอก

มุมใจดีนางก็มี ก็พี่เอแหละค่ะที่บอก
นางไปซื้อมาพร้อมกันสองใบอีกใบหนึ่งคุณไอ้อ้ำซื้อใช่ไหมล่ะหมาฉี่
ไม่โกรธหรอกเดี๋ยวเอาไปส่งเดี๋ยวเอาไปส่งเข้าสปาสปาก็ได้ไม่เป็นไร

พี่ไอตันโอ้โหมีคุณครูมาสอนเป็นเรื่องเป็นราวนะ

ชอบเต้นอยู่แล้ว ฉันแฮปปี้ฉันมีความสุขรอดูเขาทุกวันเขาแต่ง
ตัวด้วย เอลืมลงฉันอึดอัด
ต้องส่งไปหา ไม่มันแบบว่าเวลาถ้าสมมติเราประชุมอะไรเครียด
หรืออะไรอย่างเงี้แล้วเปิดดูเนี่ยมันจะเป็นแบบดูสิ

นางเคยเอียงจนแบบว่าเส้นพลิกอะแล้วก็ปากเบี้ยวอะเธอ
ระวังหมอน รอง กระดูก ปิ้น เอียงไปเอียงมาจะต้องไปรักษาเชียงใหม่ที่เออเอาเอา
เท้าเหยียบเหยียบเหยียบเหยียบอะ อ๋อ ที่บางคนเขาเฮ้ยคนนั้นเขาเดี้ยงไปเลยนะ เออที่เหยียบอะ เหรอ
ที่กระทืบกระทืบอะ ไม่ใช่คนละอันที่แบบว่าเอาเท้า อันนี้ร้อนๆ อันนี้เรียกย่ำข่างไหม ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ เอาวันนี้เมา
แล้วเอไปอยู่ยุโรปเนอะเอาดาเอไปนะเอาช่างแต่งหน้าทำผมไปนะ เอไม่ ต้องทำผม
สามารถไปคนเดียวได้นะข้างหน้าล้นๆเนี่ยตกใจค่ะ จริงๆไปแล้วสวัสดี เอาไปไปไปพวกเรา